ปีหน้าการเมืองเข้มข้นแน่เลือกตั้ง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
ดังนั้นก็มาดูดวงเมืองดวงของนักการเมืองกันหน่อยนะคะ
ฟองสนานจามอนจันทร์ค่ะนักโหราศาสตร์สมัครเล่นนะคะ
ก็มาทำนายดวงเมืองในปีหน้าปี สองพันห้า
ตั้งแต่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปีนี้นะคะ ปี สองพันห้าร้อย
ไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนปีหน้าปี
เป็นช่วงที่คนไทยทุกคนต้องช่วยกันฟันฝ่า
เนื่องจากเทวดาประจำเมืองเข้าพบมรณะ
เมืองดวงตก มีเรื่องร้ายมากกว่าดี
ขอให้อดทนเพราะหลังจากยี่สิบเอ็ดเมษายนปีสองพันห้า
ไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนปี สองพันห้าร้อย
เศรษฐกิจจะดีขึ้น ที่สำคัญอาจจะเจอทรัพย์ในดินสินในน้ำที่บรรพบุรุษทิ้งไว้
ช่วงปีใหม่จะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงกว่าปกติโดยเฉพาะทางอากาศ
ขอให้ระมัดระวังเพราะกรรมเก่าในเมืองยังแรง
ทีนี้พอเจาะลึกลงไปเป็นรายบุคคลนะคะ
ก็ไม่ได้แบบไม่ได้ทำนายแบบฟันทงมากนักนะคะ
ว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชาจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกหรือเปล่า
แต่ก็บอกเอาไว้แค่ว่าตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันห้า
ลุงตู่เข้าพบดวงแตกมีเรื่องทุกข์ยาก
เกี่ยวกับพี่น้องตกเป็นเป้าโจมตีแต่ดวงจะดีขึ้นนะคะ
หลัง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลัง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ปีหน้า

คือเจ๊ฟองเนี่ยเป็นนักข่าวเก่าสายการเมือง ค่ะ

น้องพี่นักข่าวก็จะรู้จักกันดี

ดูดวงทางการเมืองของเจ๊ฟองเนี่ยไม่ได้ดูแค่ลักษณะราศี
แต่จะดูจากวิเคราะห์จากสถานการณ์การเมืองอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะฮะ
แล้วท่านจะหยุดดวงแตกเรื่องนี้
ไปตั้งแต่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไป
เข้าสู่โหมด ราหูขันธพล ราหูนักสู้
สู้สิบทิศละงวดเนี้ย
แล้วเข้าสู่โหมด ไม่ว่าจะได้อะไร

หรือลาภคทุกข์

ลาภกับทุกข์คือ ได้แล้วทุกข์เอ่อเป็นไปได้ทั้งสองทาง
เทวดาประจำตัวอยู่ในช่วงเข้มแข็ง
ตั้งแต่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหนึ่ง ถึง สามสิบ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
แต่ เรื่องการงานกลับแตก
กับทุกข์ยากยากเรื่องงานคงจะต่อสู้หนัก
มันหมายถึงเกียรติยศตำแหน่งอะไรด้วยนะคะ
คงจะหนักหนาสาหัสเอาเรื่องนะระวังอย่าใช้อารมณ์
แม้จะอยู่ในช่วงขาขึ้นของชีวิต

อยากให้ไปเน้นที่สุขภาพของพ่อแม่
แล้วถ้าดีน่าจะเป็นด้านวิชาการ
ด้านกฎหมาย ต่างประเทศ
ดวงคุณทักษิณ เก่งมากนะคะ

เอาชนะคาดได้แบบชนิดที่ป้าฟองเนี่ยแบบงงเลยอะ
เรียกกันว่าแบบเป็นหนึ่งคนที่เหนือดวงนะ
ถ้าดูจากตรีวัยเนี่ย ไม่
ไม่ใช่ป้าฟองเข้าไปก้าวล่วงนะคะ
มีคนทำดวงท่านไว้เราก็ใช้ตามนั้น

มันหยุดต่อไปเนี่ยท่านใช้บุญเก่าหมดนานแล้ว
ซึ่งป้าฟองพูดคำนี้ตลอด
แต่ว่าต่อไปต่อไปเนี่ยก็อยู่ที่บุญหรือกรรมที่ท่านทำ
ท่านอดีตนายกยิ่งลักษณ์เจอหนักมาตั้งแต่สิงหาหกสิบถึงห้าตุลาหกสิบเอ็ด
ตุลาหกหนึ่งเป็นต้นไปชะตาเริ่มฟื้น
คงจะได้ดีเรื่องลูกๆ อารมณ์จะดีขึ้น
แต่ตลอดทั้งปีจะทุกข์หนักเรื่องเงิน

ท่านโดนยึดบ้าน ยึดรถ แล้วก็เรื่องของการเอ่อเรื่องของการยึดทรัพย์ท่านเห็นหรือเปล่าคะ
ก็อดทนไปมันเป็นเรื่องของแต่ละคนน่ะเนาะ
อันนี้ดวงของทางฝั่งของบุคคลในแวดวงการเมืองเขา ค่ะ